นี่ค่ะความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้เริ่มแล้ว
ครับคือวันนี้ต้องฟังพบตรเพราะ นอกจากครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแล้ว
ต้องฟังสัญญาณจากตำรวจในการแถลงนี่แหละว่า
มันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันไปถึงคนอื่นอีกไหม

ใช่ไหมจะต้องไปดำเนินการอะไรยังไงต่ออีก
แล้วทำไมถึงมองไม่เหมือนที่ภาคเจ็ดมองเลยเนี่ย
ค่ะ นี่คือภาพสดนะตอนนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ
ถ้าที่การรายงานสดพร้อมแล้ว
เราอยากจะให้ตัดไปดูบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้น

กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

วันนี้จะเป็นการแถลงข่าว
คดีที่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับก็คือคดี
ท่านผู้ว่าการตำรวจแห่งชาติท่านได้กรุณากล่าวเปิดการแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ

ครับ
ครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกคน

วันนี้ผมและคณะทำงานโดยท่าน
พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์

จะขอสรุปความเป็นมาของคดีอาญาเชื่อมโยงกับ
สลากกินแบ่ง สามสิบ ล้าน
ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ

คดีแพ่ง ผมเน้นย้ำนะครับ ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
ในเวลาไล่เลี่ยกัน จนทำให้พี่น้องประชาชน
และสังคมเกิดความสงสัยว่าใครเป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครอง
สลากกินแบ่งดังกล่าวกันแน่ แล้วหลังจากนั้น
ผมจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถาม ในทุกประเด็นที่สื่อมวลชน
สงสัย และก็ขอสงวนในบางประเด็นจะไม่ขอตอบ
ถ้าไป เกี่ยวข้องกับคดีแล้วจะทำให้รูปคดีเสียหายนะครับ
ความถูกต้อง ความเป็นธรรม ต้องมีในสังคม
ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องประช

ที่ได้รับความเดือดร้อน ต่างๆ
ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาแผ่นดิน
ส่วนเรื่องคดีแพ่ง คู่กรณี ไปฟ้องร้องกันเอง
ตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและไม่กล้าก้าวล่วงในส่วนตรงนั้น

ไปชี้ว่าใครคือเจ้าของ
ที่แท้จริงเป็นเรื่องของทางแพ่ง

สำหรับคดีอาญาที่สภ.เมืองกาญนั้น
ครูปรีชา ช้าๆนะครับ

ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับร้อยตำรวจโทจรูญ ว่ายักยอกทรัพย์และรับของโจร
แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ
ต่อมา ร้อยตำรวจโทจรูญ ก็ได้ไปแจ้งความ ในข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จต่อ ครูปรีชา
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศผู้สื่อข่าวทุกแขนงสนใจกันแน่ว่าอะไรเป็นอะไรและจะจบอย่างไร
หลังจากนั้น ทางสภ.เมืองกาญก็ทำหน้าที่สอบสวนไป
โดยให้ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปช่วยกันดู

ทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้คงจะรู้คงจะเห็น
หลังจากนั้น ร้อยตำรวจโทจรูญ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สภ.เมืองกาญ ยักยอกทรัพย์รับของโจร
สอบพยาน ไปประมาณ สี่สิบห้า ปาก นะครับ
ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์

หลังจากนั้นท่านได้ทำหนังสือหาลือกับผมว่า
สำนวนนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน
ไม่ได้รับความเป็นธรรม รูปคดีมีความสลับซับซ้อน
ท่านตามทันนะครับ ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา
นะครับ ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่
จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้

ผมก็ นึกในใจว่าจะเปรียบยังไงให้เห็นภาพชัด
เอาเป็นว่ากีฬาก็แล้วกันนะครับ
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้มีแพ้ มีชนะไม่มีเสมอ
มีแต่ติดคุกนะครับ
ไม่มีเสมอแน่นอนนะครับ
คดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนที่ตำรวจ ที่ต้องคงความเป็นธรรมความถูกต้องเอาไว้ นะครับ
หลังจากนั้นที่ท่านผู้จัดการสอบสวนกลาง ได้ขอโอนสำนวนจากเมืองกาญมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
คณะทำงานได้เร่ง ทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน ลงพื้นที่แสวงหาพยานหลักฐานฝ่ายสืบสวน
พยานหลักฐานแสวงหาพยานหลักฐาน
ฝ่ายสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยใช้เวลาไม่เกินสามอาทิตย์เศษ
อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วว่า
สำนวนใกล้จะเสร็จแล้วอีกประมาณ สิ้นเดือน

วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามผม
หมายจะออกไหมจับจับตัวได้ไหม
ผมบอกท่านแล้วว่า ความเป็นธรรม ความถูกต้องจะต้
เกิดในสังคมประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
จะต้องได้รับการเยียวยา อันนั้นคือคดีอาญาแผ่นดิน
ไม่เกี่ยวข้องกับ คดีที่ฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญในส่วนที่ ตำรวจมีอำนาจและหน้าที่ใน
การทำคดีอาญา นะครับ ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
คดีนี้ คดีสลากกินแบ่ง รัฐบาล ในประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ มีด้วยกันห้าคดี
ผมเชื่อว่าคดีนี้น่าจะเป็นคดีสุดท้าย
สำหรับผู้ที่คิดจะทุจริต โกง หรืออะไรก็แล้วแต่

ขอให้เอาคดีนี้เป็นตัวอย่าง
และผมคิดว่าอาจจะเป็นคดีสุดท้าย
นอกจากจะแก้ขูดลบขีดค่าเลขท้ายสองตัวนะครับ
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาในวันนี้
เพราะจะได้ทำให้สังคมที่สงสัย
ในประเด็นต่าง
ว่าใครเป็นอย่างไรงั้น ไป พิจารณาใช้ดุลพินิจเอา
ในส่วนของตำรวจผมถือว่า
คณะทำงานของกองบัญชาการสอบสวนกลางโดยกองปราบนั้น
ได้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับนะครับ
ต่อไปนี้ผมจะให้ผู้สื่อข่าว
ได้สักถามประเด็นต่างๆนะครับที่สงสัย

นะครับ ก็สารออกหมายจับแล้วก็ได้จับกลุ่มตัวแล้วนะครับ

พูด ให้เฉพาะที่ไม่กระทบกับสำนวนนะครับเชิญพนักงานสอบสวนฝ่ายสืบสวนครับ
ขอขออนุญาตผบนะครับ เอ่อตามที่ผบได้กรุณากล่าวไปแล้วว่า
เรื่องนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้และเชื่อว่าจะต้องไปสู่ชั้นศาลนะครับ
กล่าวโดยสรุปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ
จรูญกับปรีชาเนี่ย นะครับ จรูญเนี่ยให้การโดยที่ไม่สามารถมีอะไรอ้างอิงได้เลย
เราก็ต้อง แขวนรอไว้นะครับ ส่วนปรีชาเนี่ยก็จะมีคำให้การของพยานต่างๆที่นำเข้ามานะครับ
การสืบสวนต้องทำโดยการทั้งสองฝั่งนะครับแต่เนื่องจากจรูญเนี่ยตัดโอกาสตัวเอง
ไม่มีอะไรรองรับ เราก็รอไว้ เราก็สืบฝั่งเดียวฝั่งปรีชา
ในส่วนที่เขาให้การ นำพยานมาเบิกความให้การต่างๆเนี่ยนะครับ
เราก็ใช้การพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์เพื่อไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การ
สรุปได้ว่าก็คือ คำกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยมันขัดแย้งไม่สอดคล้องกับ
พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับกล่าวโดยสรุปแค่นี้ครับผมครับ
ผู้ผบก็ชี้แจงไปแล้ว

ได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ท่านถึงได้ กรุณามีความเห็นให้อนุมัติออกหมายจับครับ
การแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคือสำนวนเราโอนมาจากกาญจนบุรี
ท่านไม่ได้ฟังผมแต่แรก ผมบอกแล้วอย่ากระพริบตาคดีนี้นะครับ

ข้อกล่าวหาก็โอนมาจากเมืองกาญจน์เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็แจ้งกันไปแจ้งกันมาผมบอกแล้วคดีนี้ไม่มีเสมอ
ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่คือหมายความว่าปรีชาไปแจ้งความจรูนก่อน
ว่ายักยอกทรัพย์รับของโจร จรูนก็ไปแจ้งความเหมือนกัน
อย่างเช่นกรณีผมกับท่านชูวิทย์แจ้งกันไปแจ้งกันมา ไม่จบ
ก็สอบสวนกลางก็โอนสำนวนมาเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีมีความสลับซับซ้อน เป็นขบวนการ เขามาขอความเป็นธรรม
ในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้ก็โอนสำนวนมา
บชกสอบสวนกลางกองปราบไม่ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเลย
เอาสำนวนจากที่เมืองกาญมา ดำเนินการต่อ
ก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง
ก็มันยังมันยังไปไม่ถึงไง ใจเย็นๆนะครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ยังสู้คดีไปว่าไปนะครับ
วันนี้ ครูปรีชาอาจจะสู้ต่อก็ได้
เราไม่ได้ปิดหรือไปตัดสิทธิ์เขา
อย่างเช่นเขาไปฟ้องแพ่งก่อน นะครับ

ขณะนี้มีเท่านี้นะครับ
ตามที่ทางคณะทำงานของสอบสวนกลาง ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ตัวผลของใคร ไม่รู้
หรือว่ารับของโจรเนี่ยก็แสดงว่า
จรูนเนี่ยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงได้ไหมครับ
ก็ยังไม่ทราบไงผมบอกแล้วไง

ผมจะอ่านดีกาให้ฟังเมื่อปี สามสิบ
ฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวก็ถามอีก
เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้หลังสลากกินแบ่ง
ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านจะถามอะไร

นะครับ เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้ด้านหลังของสลากกินแบ่งทุกฉบับ
ว่าเงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ
ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่มีไว้เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลาก กินแบ่งที่แท้จริง
ป้องกันการทุจริตแอบอ้างมารับเงินรางวัลเพื่อให้มีหลักฐานในการจ่ายเงินให้แก่ผู้ถูกรางวัล เท่านั้น

ผมอ่านดีการให้ฟังเฉยๆผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ทั้งทั้งทั้งยุคนู้น
ไปถามทางศาลแพ่งทางนู้นผมบอกแล้วไง ถ้า
ถ้าพวกท่านเข้าใจแบบอย่างท่านชูวิทย์ผมสบายใจ
คือศาลแพ่งกับศาลอาญามันคนละเรื่อง ผมไม่ก้าวก่ายไม่ได้
ก็ผมบอกแล้วดูต่อไปก็ยังไม่รู้นะขณะนี้วันนี้ออกแค่ สองคน นะครับ
ก็อยู่เดี๋ยวดิใจเย็นๆนะ ก็ว่าไปก่อนนะครับ

ก็ผมเอาเรื่องที่โอนสำนวนมา

ก็เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

บอกแล้วอะไรที่จะไปกระทบสำนวน

อันนี้ฟังจะได้เข้าใจ มีกันยัง?
สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน
ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
โดยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อนซื้อ
เหมือนกู้เงินสหกรณ์หรือเข้าพักโรงแรม
จึงระบุตัวซื้อและขายจำเพาะเจาะจงได้ยาก
แม้ซื้อมาแล้วก็แบ่งหรือขายให้ผู้อื่นได้
ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเหมือนอาวุธปืน
ซึ่งทรัพย์ที่ตกหล่นสูญหายเจ้าของต้องแจ้ง
ต่อเจ้าพนักงานทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหวยชุดหลายใบ
เจ้าของอ้างว่าจำหมายเลขได้มีภาพถ่าย

การแจ้งความลงหมายเลขสลากและหมายเลขชุดสลากไว้ก่อน
กับแจ้งความในภายหลังที่ประกาศผลรางวัลแล้ว
คดีจึงมีเหตุอันควรสงสัยผู้ร้อง เป็นเจ้าของสลาก
และได้ทำลาย ทำสลากหายจริงหรือไม่
เมื่อไม่มีพยานอัน พอ ผู้ครอบครองสลาก

จึงถือมีสิทธิ์ดีกว่า

ท่านชูวิทย์กล้ากล้าก้าวก่ายศาลไหม ผมก็ไม่
กล้า ก็อยู่ในขบวนการ

สองวันเนี่ยครับนะครับ
ผมก็ทำตามสัญญาแล้ววันที่ยี่สิบแปดบ่ายโมงเจอกัน
ผมไม่ได้บิดผิว ไม่ได้เกี่ยงงอหรืออะไร
มีนักข่าวบางคนบอกผบไม่กล้าออกมาพูดหรอก
เรื่องของประชาชนเดือดร้อน ผมจะหดหัวอยู่ได้ยังไง
คดีแบบนี้ผมบอกแล้วต้องเป็นอุทาหรณ์
เดี๋ยวก็มีขบวนการทำต่ออยู่แล้วนะครับ มันไม่จบ
ก็ต้องสอบสวนต่อนะครับเดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการ ครับ ใจเย็น

ผมไม่ได้คุยครับก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไป
เขาก็มาประจำสอบประกอบผมก็ทำงานปกติครับ
ก็หลังจากนี้ไง อย่าใจร้อนดิโอ้โห นะครับ ผอคะพอผลออกมาอย่างนี้กองปราบกับทาง ภาคเจ็ดออกมาเหมือนคนละเรื่องกันอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ บั่นทอนความน่าเชื่อถือของหน่วยงานไหมคะ ไม่นะครับนะครับ
บางครั้งเนี่ยนะมันเป็นความยากง่ายการมีประสบการณ์ของตำรวจแต่ละคนแต่ละพื้นที่นะครับขีดความสามารถนะครับ
แต่อะไรที่ คิดว่ามันมีอะไร บิดเพี้ยนไปอะไรไปมันก็มีขบวนการของมันอยู่แล้วนะครับ
ก็ทุกคดีผมก็เอาออกไปตั้งเยอะแล้วนี่ นะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาหรือคดีอะไรก็แล้ว

เขามีกระบวนการเขาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่มีมวยล้มต้มคนดู ยุคผบแป๊ะไม่มี
ก็ว่าไปตามพยานหลักฐานของคดีไง คดีที่โอนมา
เดี๋ยวผมว่าก็ทำให้คนอื่นสับสนงงไปหมด
ผมบอกแต่แรกแล้วคดีจะแยกไป ศาล คดีแพ่งกับคดีอาญา
ผมทำคดีอาญาครับยินดีครับ
ผมก็ตอบว่าชาวบ้านก็ผมก็ไม่ได้เป็นญาติหมวดจรูนผมก็
ครูปรีชากับรัตนาพรนะครับว่าพฤติกรรมในการแจ้งความเท็จพฤติกรรม
ไม่เคยสัมผัส มันจะ
เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องคดีตอบไม่ได้ขอสงวนไว้ดีกว่านะครับ
ก็ขณะนี้เพิ่งเริ่ม เราพนักงานสวนไม่ได้หยุดเท่านี้
มันต้องมีการขยายผลไปอีกนะครับไม่เหมือนคดีทั่วๆไปต้องมีการขยายผล
ผมก็บอกแล้วยืนยันแล้วไม่มีมวยล้มต้มคนดูไม่มียุคนี้ไม่มี
งั้นผมจะเชิญทางสอบสวนกลางกองปราบ นั่งติดอามเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนมาได้ไง

อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่า รายละเอียดเนี่ยมันมันมาชี้แจงไม่ได้
แต่ก็ขอให้ทราบว่า ทั้งหมดที่ท่านผบ.แถลงเนี่ย
เป็นเรื่องที่เราได้ทำงานละเอียดรอบครอบ
แล้วก็เป็นความชอบที่นำไปสู่ศาลเท่านั้น

ที่ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนที่
ให้โอกาสในการเอาหลักฐานที่เรามีอยู่เนี่ย

ซึ่งเมื่อทุกคนยืนยันว่าจะให้การตามเดิม
เราก็ต้องถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับอันนี้ก็สรุปว่าทั้งหมดที่กล่าวอ้างมา
ส่วนใหญ่แล้วก็เกือบทุกปากเลย
มันไม่สอดคล้องกับพยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่

แต่ขอไม่กล่าวรายละเอียดว่าเราเราเราทำอะไร

ก็เป็นส่วนประกอบนะครับ

แต่ส่วนที่เราสามารถดำเนินการด้วยโดย
ขั้นตอนการสืบสวน ที่เราเคยทำงานกันอยู่เนี่ย

นะครับจะเห็นได้ว่าศาลได้กรุณาออกหมายจับให้
เป็นเรื่องที่ก็เหนือความคาดหมายของพวกเราทุกคน
ขอหารืออีกทีนะครับเดี๋ยวพบแล้วเขาให้การอะไรยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ โทรศัพท์ใครอะ อันนี้โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ โทรศัพท์เข้าไม่จี ก็พูดไปแล้ว
จะอยู่ในกระบวนการขยายผลนะครับ
เราก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ครูปรีชาในการดำเนินคดีตรงนี้
เขาก็ยังมีทนายมาสู้แล้วแต่ถ้าเขาสู้มีพยานหลักฐานเพียงพอ
ก็ไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ก็เดี๋ยวก็ว่าไปนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องทำต่ออยู่แล้วนะครับคงต้องทำต่อนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจยังอายัดคุณจำเนียรไว้อยู่ใช่ไหมคะ
วจที่เมืองกาญใช่ไหม
อยู่ในสำนวนอยู่แล้วเงินคงไม่หายไปไหน
แล้วก็เราก็ทำทุกมิติอยู่แล้ว นะครับ
คดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับเป็นคดีใหญ่ที่ทุกคนสนใจกันนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำทุกมิติอยู่แล้ว
ท่านผู้จัดการสอบสวนกลางเองท่านหัวหน้าคณะทำงานเองเนี่ยนะ
ท่านดูทุกมิติอยู่แล้วนะครับ

อะไรนะฮะ
ยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
รายงานแพร่ไปไปหมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องตอบแล้ว
จะได้เข้าใจง่ายผมบอกแล้วผมจะปูพื้นสรุปให้ฟังภาพรวมแค่นั้นเองนะครับ
ไม่มีครับเชิญครับครับขออนุญาตท่านผบนี้นะครับ
ก็ต้อง กราบเรียนสังคมผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปนะครับว่า
ถ้าดูจากสถิติที่ผมกำลังขออนุมัติท่านผบเนี่ย
เดี๋ยวจะรวมเรื่องทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย

ผมไม่กล่าวชื่อคนแล้วกัน

มีผู้หญิงออกมาใช้เวทีสื่อเนี่ย

แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองครั้ง

นักนักวิชาการเนี่ยเขายังตอบได้เลยว่า

ซื้อลอตเตอรี่สองตัวสามตัว

เวลาผ่านไปเนี่ยพยานต่างๆ

นะบางบางปากก็พูดเลยบอกว่าเนี่ย

บางคนก็ไปโรงพักได้เงินมาพันหนึ่ง
ซึ่งแค่นี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายสังคมมา

เด็กคนอายุสิบหกเกือบติดคุกอะ

มีคนที่ถูกด้วยลอตเตอรี่จริงๆ

ผมจะไม่ละเว้นเนี่ยผมจะขออนุมัติผบตรเนี่ย
เรื่องลอตเตอรี่ถ้าเกิดขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยว

นะครับก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายร่วมกัน แล้วก็ไปปั้นพยานมา
คดีที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ สี่ห้าคดีมาถึงคดีนี้ ลักษณะแผนกรรมคล้ายคลึงกันนะครับลักษณะแผนกรรมคล้ายคลึงกัน
กล่าวโดยสรุปก็เพียงเท่านี้ครับ
คือไม่ถึงก็ต้องเตือนนะแต่ให้รอบครอบนะครับ
จะใส่เลขสิบสามหลักของตัวเองไว้ข้างหลังก็ได้

ทุกอย่างที่มันสามารถพิสูจน์ได้นะครับ
จะใส่รหัสของตัวเองหรือวันปีเกิดของตัวเองอย่างนี้นะฮะถ้า
ถ้าเป็นของ สลากกินแบ่งจริง

ก็ต่อไปนะครับ
จริงผมไม่อยากพูดแนะนำแล้วกันว่า
ถ้าจะซื้อหวยแล้วคิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ถ่ายเก็บไว้เลขสิบสามหลักหรือเขียนชื่อพ่อแม่ไว้ก็ได้

ผมยังไม่ทราบเลยคุณพ่อคุณแม่ท่านอยู่ชื่ออะไรใช่ไหม

มันก็เป็นของตัวเองรู้อยู่แล้วว่าของใครพิสูจน์ได้

เพิ่มเติมนิดนะฮะคดีที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ห้าคดีเนี่ย
มีเพียงหนึ่งในห้าคดีนี้ก็คือ
น่าเชื่อว่าตกหล่นแล้วเก็บ
แล้วก็มีผู้เก็บไปขึ้นลอตเตอรี่ก็คือที่สุพรรณบุรี
นะครับได้เงินไปหกล้าน ตอนนี้ออกหมายจับนะลักทรัพย์รับของโจร
คนที่นำเงินไปขึ้นอันนี้หลบหนีไปต่างประเทศแล้วนะ
ก็มีเพียงคดีเดียวคดีนี้ที่ตกหล่นหรือยักยอกนะครับ
นอกนั้นเป็นแผนกรรมตามที่ผมได้กราบเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ก็ก็กล่าวให้ทราบก็เนี่ยคดีที่ผ่านมา
นะที่ผ่านมา ก็ คือเดี๋ยวขออนุญาตผบนิดนึงคือเรื่องนี้นะฮะอย่างที่บอกแล้วเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็ ตำรวจเองเนี่ยก็ก็ไม่เคยเจอเรื่องนี้
แล้วตอนนี้มันกระจายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆเลยนะครับ
ถ้าตำรวจไปเชื่อคำให้การซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีคนโกหก
หรือคนที่จะมาสร้างเรื่องได้ขนาดนี้นะครับ
โปรดก็รับแจ้งความโดยอาศัยคำให้การเป็นตัวตั้ง
จริงแล้วเนี่ยการสืบสวนมันต้องมีอย่างอื่นประกอบอีกเยอะแยะ
นะครับไม่เชื่อของคำให้การอย่างเดียวนะครับ
ตำรวจเนี่ยต้องเข้าใจว่าเนี่ยคนมาแจ้งความวันหน้าเนี่ย
แต่ฝั่งที่ถูกกล่าวหาถ้าเกิดถูกขึ้นมานะ
แล้วเงินก็ถูกอีกฝั่งหนึ่งเบิกใช้ไปเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยพนักงานสวนตำรวจพื้นที่เนี่ยนะตกใจ
ก็เลยทำ ตามที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือทั้งคู่ก็ไปศาลกันทั้งคู่เลย

ทุกคดีที่เป็นคดีอาญานะครับ
เราตั้งใจทำทุกคดี
เราต้องเป็นหลักประกันให้ประชาชนนะครับ
รีดไถ กรรโชกทรัพย์ รังแกประชาชนออก

ครับ ขอบคุณมากครับ